วัยยี่สิบสามปีชาวจังหวัดสงขลาค่ะเขาโพสต์ภาพหน้าตัวเองนะคะ
มีรอยบาดแผลอยู่ที่บริเวณใบหน้าเขาบอกว่าเลือดอาบเลย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยขึ้นรถสองแถว
จะไปแสดงความยินดีกับเพื่อนที่เรียนจบ แต่ว่ามีผู้หญิงสติไม่ดีขึ้นมาบนรถสองแถว เธอเองก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ แต่ผู้หญิงคนนี้ที่สติไม่ดีเนี่ยค่ะ
มาก็เปลี่ยนที่นั่งไปมาไม่นั่งอยู่กับที่อะพ่นน้ำลายตลอดเวลาพูดคนเดียวและสุดท้าย
หันมาตบหน้าเธอ แรงมากจนเป็นแผลอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะ
บอกตกใจมากนะรีบกดกริ่งแล้วก็ลงจากรถทันที
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะบางคนบอกว่าเคยเจอ เคยเจอ ครับ
ผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้ค่ะชอบไปเหยียบเท้าคนอื่นชอบพูดคนเดียว
เคยโดนเหมือนกันเคยโดนผู้หญิงคนเดียวกันนี้เลย
เอาขวดน้ำเนี่ยปลาใส่หน้า ทีนี้เราก็ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้อง อืม
เจ้าของโพสต์นะคะนางสาวฉัตรพรฉิมสิริหรือน้องสมายอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาหน้ายังเป็นรอยอยู่เลยอะค่ะ
คิ้วด้านขวาใต้ตาก็มีรอยฉีกขาดนะคะ
เธอบอกเธอแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพสิงหานคร
แล้วเธอก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ที่เธอจะขึ้นรถสองแถวก็มีผู้หญิงวัยกลางคนเนี่ยเขานั่งอยู่บนสองแถวอยู่แล้ว
แล้วก็ระหว่างทางผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้ก็มาตบหน้าเธอโดยไม่รู้สาเหตุ
เธอก็เลยกดกริ่งลงจากรถแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังมาทำร้ายเธออีก
จนเธอต้องวิ่งไปหลบหน้ารถกับคนขับอะค่ะ พ่นน้ำลายตลอดเวลาค่ะเราก็ มองว่ามันผิดปกติแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรพอสักพักเขาก็หันมาค่ะแล้ว อยู่ๆเขาก็เอามือมาตบหน้าเลยค่ะแล้วในความ
แบบเราตกใจใช่ไหมแล้ว ก็แบบถามเขากลับไปว่าตกทำไมแล้วเขาก็แบบพูดอะไรของเขาไม่รู้แบบเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็หนูก็กดกิ่งรถแล้วก็ลงเลยค่ะ
แล้วคนก็แบบลงหมดทั้งรถเลย แล้วเขาจะพยายามแบบเข้ามาหาหนูอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็แบบวิ่งขึ้นไปหน้ารถเลยค่ะหน้ารถสองแถวที่นั่งมา
แล้วก็ ในหัวรถก็แบบมาห้ามไว้
เนี่ยตบแรงเหมือนกันนะดูแผลสิ
นี่ทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปแบบ โอ้เนี่ยค่ะ
แต่เธอแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพสิงหานคร
แล้วก็รอให้ญาติของผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้มาเจรจา

ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อมานะคะบอกว่าจะเดินทางมาวันนี้
หลังจากที่น้องไปไปโรงพักเสร็จเลยใช่ไหมครับแล้วป้าคนนั้นไป
เขานั่งอยู่นั่งอยู่หลังโรงพักค่ะ แล้วก็แบบหนูก็รอแบบให้ญาติเข้ามา
ญาติเขาก็แบบล่ำล่ำลีล่ำไรแบบไม่ยอมมา

สุดท้ายก็ไม่มาค่ะแล้วบอกว่าจะมาวันนี้ก็ยังไม่มา
ตำรวจสพสิงหานครบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นรู้จักนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นผู้หญิงที่สติไม่ดี
บางคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่เขาก็อาจจะไม่รู้
ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้หลายครั้งแล้วค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็เขาเป็นคนสติไม่ดี
ทำได้ก็แค่ตักเตือนให้ลูกหลานดูแลอย่างใกล้ชิด
ให้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ให้ไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นอีก
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้ชื่อว่าป้าเอียดนะคะ
อายุห้าสิบทางญาติของป้าเอียดก็มาขอโทษน้องสมายคนนี้แหละที่ถูกตบเข้าไปที่หน้า
มาขอโทษแล้วน้องก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ก็บอกกับทางญาติของป้าที่สติไม่ดีว่าพาไปรักษาเถอะ
ดูแลให้ดีเถอะอย่าปล่อยมาแบบนี้อาจจะไปทำร้ายคนอื่นอีกอะ
เพราะหลายคนก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยก่อนหน้านี้
คือตำรวจก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะนะ
อย่างเช่นก็ต้องปรับต้องปรับคนที่ดูแลใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องแบบดูแลอย่างจริงจัง
มันเรียกค่าเสียหายได้ใช่ไหมไม่ใช่เพื่ออะไรหรอก

แต่เพื่อที่คนดูแลจะได้ตั้งใจดูแล
แล้วไม่ปล่อยเข้ามาแล้วทำร้ายคนอื่นอีกนะครับ